ไปดูความคืบหน้านะครับจับได้แล้วนะคนร้ายที่เข้าไปใช้ไอ้ขวดฉีดแบบที่เราฉีดผ้านะ
แล้วไปฉีดใส่เคาน์เตอร์ฉีดใส่พนักงาน
แล้วบอกเดี๋ยวจะจุดไฟเผานะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เหตุเกิดที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ที่สายไหมกรุงเทพมหานครตำรวจได้เบาะแสว่าคนร้ายอายุสามสิบนะ
สวมเสื้อแบบนี้ใส่สวมหมวกแบบนี้นะครับแล้วเข้าไปในร้านทอง
แล้วก็ใช้ขวดที่บรรจุน้ำมันนะครับฉีดลงบนเคาน์เตอร์ฉีดที่ตัวพนักงาน
แล้วก็ขู่จะจุดไฟเผาร้านพนักงานตกใจวิ่งหนีกัน
คนร้ายตอนแรกก็จะวิ่งหนีประตูปิดประตูปิด
ก็เลยเอาเท้าถีบปั้งปั้งปั้งประตูเปิดก็วิ่งหนีไปนะครับ
สิ่งที่เขาได้ไปก็คือสร้อยคอทองคำนะครับ
คุณผู้ชมครับรวมแล้วเนี่ยมูลค่ากว่าหนึ่งล้านเก้าแสนบาทล่าสุด
ตำรวจจับคนร้ายได้แล้วนะครับไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
ผมบอกแล้วไอ้ข่าวแบบนี้ไม่ได้ใช้ตังค์หรอกใครคิดก็อย่าไปทำ
นายวินัยขันอาสาอายุสี่สิบไปเดินอยู่แถวนู่นเอกมัยยี่สิบสองนี่ฮะ
นี่ฮะคลองตันเหนือเขตวัฒนาแล้วก็ยึดของกลางทองคำ
เงินสดที่ได้จากการก่อเหตุตำรวจแกะรอยจากรถที่คนร้ายใช้หนีแหละครับ
ทราบว่าเป็นรถยนต์ของคนอื่นด้วยถูกยืมมาใช้ก่อเหตุ
หลังก่อเหตุเอาไปจอดไว้ที่แฟลต์ตำรวจนะครับสนโคคราม
นายวินัยสารภาพบอกว่ามาจากต่างจังหวัดนะครับ
ทำงานในกรุงเทพมหานครมาทำประตูอัลลอย
แล้วแล้วยังไงยังไงถึงจะมาชิงทองลองฟังเขาดูฮะ
เนี่ยอยู่ที่ไหนหมด เอาพูดตรงๆเราเกมแล้วนะ
ไม่ไม่มีมันมีที่ผมมาซุกไว้ อ่าซุกไว้ที่ไหน เดี๋ยวพาพาพี่ไปเอา